มกราคมที่ผ่านมานะคะประชาชนคนไทยได้เห็นร่างรัฐธรรมนูลร่างแรกกันแล้วนะคะ
มี สิบห้า หมวด สองร้อยเจ็ดสิบ มาตรา หลังจากนี้ประชาชนคนไทยทุกคนก็จะต้องร่วมกันพิจารณา
เพราะว่าคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลก็จะส่งต่อไปยังแม่น้ำสี่สายแล้วก็ภาคส่วนต่างๆ
เพื่อร่วมกันพิจารณาแล้วก็มีการนำมาปรับปรุงแก้ไข
เราในฐานะสื่อมวลชนก็เป็นหนึ่งในทีมงานที่จะต้องร่วมกันวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องนี้ด้วย
ในหลายมาตราควรจะมีการปรับปรุงเพื่อให้เกิดการยอมรับจากสังคม
และบอกอีกด้วยว่าหลายมาตรามีความเข้มข้นของเนื้อหาจนต้องยกให้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับลูกเทพ

ใช่ค่ะจะเป็นลูกเทพแบบไหนนะคะไปติดตามพร้อมกันในตลบม่านการเมืองค่ะ
ค่ะ

ทั่วไป ดูเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ดีเกินครึ่งนะฮะ
มันดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควรเท่าไหร่นะครับ เพราะมีหลายเรื่องนะครับ
ที่หลายประเด็นหลักๆซึ่งก็พอที่จะรู้ๆกันอยู่คือเรื่อง
อันแรกก็เรื่องที่นายกเนี่ยนะครับ เรียกว่าไม่ต้องมาจากการเลือกตั้งนะครับ

อันที่สองก็เรื่องอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดิน
ของทางรัฐบาลที่ขึ้นมาเนี่ย
เมื่อเจอกับองค์กรอิสระนี่ก็สามารถที่จะ
เปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือเปลี่ยนรัฐบาลก็ยังได้เนี่ย
ซึ่งก็ดูก็เป็นภาระที่
หลายฝ่ายอยากที่จะให้ รัฐธรรมนูญนี้เนี่ย
คว่ำลงไปยิ่งที่มาของสวที่

เอาเรียกว่าคัดสรรกันมาจาก
เรียกว่า กลุ่ม องค์กร ต่างๆอาชีพต่างๆเนี่ย กลุ่มอาชีพต่างๆ
ดูว่าทั้งฝ่ายการเมือง
ทั้งพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทย
กลุ่มนักประชาปไตยทั้งหลายก็มองดูว่า
รัฐมนูลอันนี้ดูมันจะถอยหลังเข้าคลอง
มันไม่ได้ก้าวหน้าไปเท่าไหร่นะครับ

พอจะแก้เข้าไปแล้วเอากลับแก้ถอยหลังเข้ามาอีกนะครับ
ผมเองก็มองดูรัฐมนูลเนี่ยนะครับ
ก็มองดูว่ามันก็เหมือนกับว่าทำให้
เห็นว่า ทำให้พักการเมืองเนี่ยมันอ่อนแอลงนะครับ

เรียกว่าอำนาจของค่าการประจำเนี่ย

ซึ่งถ้าว่าไปแล้วเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย
สูตรของรัฐธรรมนูญที่จะทำให้พรรคการเมืองเล็กลง
อำนาจประจำเข้มแข็งขึ้น
หรืออำนาจประจำอ่อนแอลงการเมืองเข้มแข็งขึ้นเนี่ย

มีครับทุกรูปแบบแต่มาคราวเนี้ย
ดูเน้นเป็นพิเศษที่ต้องทำเรื่องนี้เนี่ย
ก็เพราะว่าร่างรัฐมนูลที่ผ่านมาเนี่ย
อำนาจของนักการเมืองเนี่ยมันมีมาก
แล้วนักการเมืองก็แผงฤทธิ์
ใช้อำนาจของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับ

อะไรก็ได้อะไรก็ได้ไม่เกรงอกเกรงใจใครทั้งนั้นเนี่ย
จนกระทั่งบ้านเมืองลุกเป็นไฟ
เกิดการปฏิวัติรัฐประหารเกิดขึ้นมาเนี่ย

ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแก้ให้การเมืองนี่มันอ่อนแอลง
แต่อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ
ร่างรัฐธรรมนูลของอาจารย์มีชัยเนี่ย
ก็ผ่านขั้นตอนที่หนึ่ง มาได้แล้ว ครับ
เหลือการแก้ไขอีกหน่อยแล้วก็เข้าไปสู่การลงประชามติ

ครับก็ต้อง วัดดวงกันดูต่อไปนะครับว่า
โอ้โหนี่มันมีของขังเหมือนมีลูกเทพคอยช่วยอยู่หรือเปล่า
นะครับ เพราะว่าโอ้โหนี่สิ่งที่เขาตั้งหวังเอาไว้คือ
ทั้งเรื่องของ
อำนาจนายกเรื่องของคนมา เหนือกว่ารัฐบาล
เรื่องของสวซึ่งมันไม่ใช่ตามหลักกติกา

ถ้ามันจะผ่านได้มันก็ต้องมีอิทธิฤทธิพอสมควร
ถ้าจะมองในลักษณะของทางพี่ลิขิตเอง
เราเคยไว้วางใจอาจารย์มีชัย
พี่โมดเองบอกว่าแหมเหมือนกับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับแหม

นิดนึงอะไรอย่างนี้อาจจะเสียนิดนึงอะไรอย่างนี้
มาจารย์เนี่ย ทำได้ทุกอย่าง
มันอยู่ที่ว่าวิธีคิดแนวคิดนะ
เพราะว่าดูรัฐมนูลออกมาเนี่ย
มันก็สะท้อนภาพปัญหาที่เกิดขึ้น
แล้วก็จะสร้างสูตรใหม่ว่าจะแก้มันยังไง
มันก็ต้องออกมาอย่างนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา
แกก็เก่งไงหมายถึงว่าจะให้เป็นประชาธิปไตยจ๋าก็ทำได้
จะทำเพื่อให้รัฐมนูลแก้ปัญหาประเทศก็ทำได้
แต่นี่มันก็เลยดูค่อนข้างจะสลับซับซ้อนหน่อย
ครับเนี่ยนะเพราะว่าเพราะว่าไอ้ปัญหาเนี่ยเขาก็เก็บรายละเอียดมาก
แทบทุกเรื่องเลยอย่างเรื่องนายกจากคนนอกน่ะ
สูตรอาจารย์บวรศักดิ์ก็เอามาลื้อๆเลย
แต่นี่ก็ยังมีแบบมีเทคนิค
เสนอ ให้แต่ละพรรคเสนอสามคน แต่มันก็ยังมีเงื่อนไขอื่นประกอบในรายละเอียดนะนะ
แต่ว่าโดยรวมเนี่ย ในเมื่อ กรรมาธิการชุดนี้

เพราะเขามองว่าถ้าอย่างเก่ามันก็อย่างเก่า
เดี๋ยวนักการเมืองก็เข้ามาใช้อำนาจอิทธิพลทุจริตคอรัปชั่น
ผ่านมานะแล้วมันก็แน่แล้วก็อาจจะมีการล้างแค้นพวกนี้อีก

ฉะนั้นก็สูตรมันก็ออกเนี่ย

เนี่ย เมื่อนี่เป็นเพียงร่างแรกนะ

จะมีการรับฟังความเห็นประชาชนสี่ภาค
เหนือกลาง อะไรใต้ แล้วก็อีสาน

ฉะนั้นแต่อยู่ที่ว่าวิธีการที่จะไปรับฟังเนี่ย
ไม่ใช่ทำแบบที่ผ่านมานะ

ดูเหมือนว่าหลักการแนวคิดที่วางเอาไว้ตอนแรกครับผมพี่ธงชัยคือ หนึ่ง
แก้ทุจริตแก้ความขัดแย้ง

มันเลยทำให้ออกมาดูเหมือนไม่ค่อยเป็นประชาธิปไตยเท่าที่ควรจะเป็น
จะบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยถึงขั้นขี้ริ้วขี้เหร่ได้เลยไหมครับ?

มันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ
เป้าหมายของรัฐธรรมนูญจะออกมาเพื่ออะไรก็ตาม
จุดที่สำคัญที่สุดก็คือ ผู้ที่จะรับภาระในการบริหารราชการแผ่นดินต่อไปในอนาคต หลังเลือกตั้งครับ
ผมให้ความสนใจในประเด็นนี้เป็นที่สุด
ก็เพราะว่าจุดนี้แหละคือเป็นการชี้เป็นชี้ตายของประเทศ
ว่าการถ่ายโอนอำนาจ จากมือคสช.ไปสู่มือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง นะครับ

จริงแล้วเนี่ย ประธานร่างรัฐมนูลอย่างอาจารย์มีชัยเนี่ย
ผมเองเนี่ยก็เป็นกองเชียร์ท่านมาตั้งแต่ยังไม่รับตำแหน่ง
จนมารับตำแหน่งจนมาทำงานออกมา
ถ้าจะพิจารณาโดยภาพรวมก็ไม่มีปัญหาอะไรนักหรอก
แต่ถ้าพิจารณาถึงประเด็นที่มาของนายกรัฐมนตรีที่ท่านบัญญัติไว้เนี่ย

เท่าที่ เห็นตัวราชตัวบท ของที่มานายกรัฐมนตรีที่กำหนดไว้ว่าให้พรรคการเมืองเสนอชื่อไว้สามชื่อนะครับแล้วก็
พรรคที่ได้ร่วมรัฐบาลเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์หยิบเอาสามชื่อนั้นมาเนี่ยนะ
แล้วก็สามชื่อนี้จะเป็นคนนอกก็ได้เป็นสสหรือไม่ก็ได้เนี่ย
ถ้าเขียนไว้แค่นี้มันก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ
เพราะว่าทุกทีแล้วเนี่ยโดยหลักประชาธิปไตยคือนายกรัฐมนตรีจะต้องมาจากสส
นี่เป็นประเด็นพื้นฐานของประชาธิปไตย
การที่เรียกร้องให้คนนอก เอ่อ เข้ามาเป็นนายกได้ก็ไม่ว่ากัน
แต่สูตรของอาจารย์มีชัยนี่กลายเป็นว่า เหมือนกับแทบเจาะจงเลยว่า
นายกรัฐมนตรีต้องเป็นคนนอกเท่านั้น
สสทั้งห้าร้อยคนในสภาไม่มีศักดิ์และสิทธิ์ที่จะเป็นนายก
ถ้าไม่ได้บรรจุชื่อไว้ ใน รัฐ ในในรายชื่อที่ตั้งไว้อืม รายชื่อที่ตั้งไว้
นี่เป็นรัฐมนูลที่กีดกันสสไม่ให้เป็นนายก
เพราะว่าตอนสมัคร ตอนแจ้งรายชื่อทุกคนยังไม่ได้เป็นสสเลย
แล้วคนที่แจ้งไปเนี่ยจะได้เป็นสสหรือเปล่าก็ไม่รู้
เป็นรัฐมนูลที่เปิดช่องคนนอกปิดช่องคนใน

เพราะว่าถ้าหากว่าจะทำก็ทำกันแบบตรงไปตรงมา
แบบรัฐธรรมนูญเผด็จการยุคก่อนๆที่เขียนไว้เลยว่า

อืม หมายความว่าสสเป็นนายกก็ไม่ได้
อันนั้นเป็น เป็นเผด็จการสุดโต่งที่ซ่อนมาในรูปประชาธิปไตย
เปิดหน้าว่ากันตรงๆนะครับในยุค อดีต
สมัยยุคจอมพลถนอมยุคอะไรโน่นนะครับ

แต่มายุคนี้
นอกจากเปิดช่องคนนอกแล้วยังปิดช่องคนใน
ทำให้ ผมรู้สึกผิดหวังในในในวิธีคิดของอาจารย์มีชัย
แล้วก็คิดว่า ถ้าไม่มีการแก้ไขประเด็นนี้เนี่ย

ไปลงประชามติรับรัฐธรรมนูญนี้ยากมากนะครับ
เนื่องจากมันเป็นการสวนหมัดกับประชาธิปไตยอย่างรุนแรง
ถ้าหากว่าเปิดช่องว่า นายกรัฐมนตรีจะมาจากสสห้าร้อยคนในสภา
และหรือ คนนอกหรือสามคนที่ภาคการเมืองตั้งไว้เนี่ย
อย่างนี้ยังทำใจให้รับกันได้นะครับ

สุนทรนี่ผิดคาดไหมกับร่างรัฐธรรมนูญที่เห็นมา สองร้อยเจ็ดสิบ มาตรา
เอ่อ ต้องเรียนตรงๆนะว่า
ไม่ได้ลงไปในรายละเอียด

ผมว่า เอ่อ

เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเข้มข้นเกินไป
แต่อย่าลืมนะครับว่ามันเพิ่งร่างแรก
เรากำลังจะฟังความคิดเห็น
แล้วก็ไปทำร่างสุดท้ายออกมา

ผมขออนุญาตก้าวข้ามเนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญ ครับ
เพราะว่ายังไงก็อยู่ในกรอบของลำนูนชั่วคราว
มาตราสามสิบห้า ที่ ใช้ทำนองว่า ต้องออกแบบรัฐธรรมนูญเนี่ย
ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาของประเทศไทยค่ะ

อันนี้เมื่อยังไม่นำไปใช้เนี่ย
เราก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันจะสอดคล้องกับสภาพปัญหาหรือไม่
ผมกลับมองไปที่ว่าการเดินไปของรถแบบนี้

ที่ผู้นำของเราคือพลเอกประยุทธ์เนี่ย

เผลอนอนไก่หน้าผากยันด้วยมั้ง
ว่า สองห้าหกศูนย์ มีเลือกตั้งแน่นอน ครับ

ถ้าหกสิบมีก็โอเคนะ
ผมมองถึงเหตุการณ์สถานการณ์

การเลือกตั้งต้องสถานการณ์เอื้ออำนวย
และมั่นใจว่าเลือกตั้งแล้วจะได้ผลเลือกตั้ง

เพราะฉะนั้นกว่าจะถึง สองห้าหก

ก็เพิ่ง สะท้อนส่วนลึกออกมา

ชื่อไปทำอะไร

กันตัวไว้ด็อกเตอร์อะไรเนี่ยนะนะฮะ การระเบิดออกมาเช่นนี้เนี่ย
ผมคิดว่าหลังม่านแล้ว ผู้นำของเราน่าจะมีความ
อึดอัด อึดอัด กับ สิ่งที่มันหมกหมกอยู่
พอสมควรนะครับ นอกจากปัญหาข้างนอก
ปัญหาอะไรต่ออะไรรุมเร้าท่านหมดแล้วเนี่ย ถ้าที่ฟังมาหลาย หลายด้านนะฮะ
มันน่าเชื่อได้ว่า ท่าน เหนื่อยล้าเต็มที แล้วก็ รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะ
รับปัญหาได้ ถ้าภายนอกเนี่ยนะ ปัญหาภายนอกเนี่ย
ท่านผมคิดว่าท่านสู้นะ แต่ถ้าปัญหาภายในใกล้ตัวท่านเนี่ยผมว่า ค่ะ
ท่านคิดหนัก ท่านคิดหนักผมจึงเป็นห่วงว่าที่ว่า สองห้าหกศูนย์ จะเลือกตั้งเนี่ย
มันเป็นความรับผิดชอบของคนพูดณปัจจุบัน นะครับ อืม
แต่ถ้าก่อนจะถึงสองห้าหกศูนย์หรือว่าไปถึงสองห้าหกศูนย์แล้ว
มันอาจจะมีอะไรผันแปรที่เป็นสถานการณ์ซึ่ง ยังเลือกตั้งไม่ได้ นะฮะทั้งทั้งที่พลเอกประยุทธ์ พยายามเต็มที่แล้ว
ผมกลับมองไปว่าตรงนั้นเนี่ย น่าหนักใจมากกว่า นะครับส่วนรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเข้ากับสภาพปัญหาสอดคล้องปัญหา
ประเทศไทยแก้ไขได้หรือเปล่าไม่ลองใช้ยังไม่รู้หรอกครับ
นายกเนี่ยครั้งล่าสุดนี่ก็คือคล้ายออกมาจากใจจริงนะ
คือคือไม่ใช่ไม่ใช่แบบละครแล้วแสดง
โดยเฉพาะไอ้สภาพปัญหามันก็หนักอยู่แล้วนะ
อันนี้สภาพจิตใจเนี่ยมันก็คงแย่
แต่ว่าก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะ

ไอ้ปัญหาที่ที่มันอยู่ในใจเนี่ย

กล้าที่จะแก้ไขกล้าที่จะฟันฝ่าไป

ถึงท่านรองนายกรัฐมนตรีทุกท่าน
ท่านรัฐมนตรีทุกคน
อย่าทำความหนักใจให้นายก
ด้วยการให้มือเปื้อนด้วยผลประโยชน์นะครับ
ถ้าระงับยับยั้งใจหรือความเยาวยวนไม่ไหว
ก็อำลาจากคอรมอลไปเถอะ
อย่าลืมนะฮะที่พูดเมื่อสองสามวันเนี่ย
แล้วก็ ตำรวจก็ต้องรีบดำเนินการเลยเนี่ย
ท่านใช้คำพูดว่า
จะเป็นเงื่อนไขให้เกิดปฏิวัติซ้อนได้เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย ผมอยากจะหวนกลับมาถึงเรื่องรัฐธรรมนูญนิดนึงตรงที่ว่า รัฐธรรมนูญที่ออกมาเนี่ย ถ้าเทียบไปแล้วเนี่ยเหมือนกับ รัฐธรรมนูญลูกเทพ
ตรงที่ว่าคนที่ ไม่ปกตินัก
ถึงจะเห็นดีเห็นงามไปด้วยนะครับ